ผู้ชายคนนี้อายุตั้งยี่สิบสี่แล้วนะ
แต่ว่ามีพฤติกรรมเสพยาเสพติด

ไม่ยิงกระจายมาช่วยไหว้หวันนะกำ มาไหว้หวันนะกำ ก่อนก่อนก่อน
นี่ครับชาวบ้านหมู่ห้าตะบนป่าศักดิ์อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ช่วยกันดับไฟที่ไหม้บ้านนางอินศรีวิชัยอายุเจ็ดสิบสี่
ไม่ทันแล้วล่ะครับไฟไหม้ขนาดนี้ วอดทั้งหลังฮะ
หลานชายเจ้าของบ้านนั่นแหละซึ่งขณะเกิดเหตุอยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็วางเพลิงเผาบ้านยายของตัวเองครับคือเขาติดยาคุณผู้ชม
แล้วมีอาการหลอนเคยขู่จะเผาบ้านมาแล้วหลายครั้ง
ตำรวจคุมตัวในบาสไปสอบสวนแต่เจ้าตัวปฏิเสธแล้วให้การบอกว่า
ผมเผลอทำบุหรี่ที่สูบตกบนบ้านไฟมันเลยไหม้ผมไม่ได้วางเพลิงนะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบยายอินครับยายอินกับนางสาวแสงล่าศรีวิชัย
ยายกับน้าของในบาสเข้ามาเก็บข้าวของคุณผู้ชมในบ้านเหลืออะไรรู้ไหม
เหลือครกเหลือหม้อกระทะไม่กี่ใบครับเนี่ยครับอยู่ในซากนี้
นางสาวแสงล่าน้าของในบาสเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้นะ
เป็นบ้านต้นตระกูลอยู่เดิมอยู่กันห้าคน บางคนก็ออกไปทำงานต่างจังหวัด
ก็เหลือแต่ยายกับหลานใช่ไหมแต่ตนทนพฤติกรรมของบาทไม่ไหวแล้ว
ก็เสพยาเนี่ยขอเงินวันละหลายรอบขู่จะทำร้ายยายด้วย
จนต้องพายายไปอยู่ด้วยกันที่พิจิตรนู่นนะฮะ
ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองทำให้บาสเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวสิบวันได้ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยบาสโทรหาแม่แม่ก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
บอกแม่ส่งเงินมาหน่อยเจ็ดร้อยจะไปซื้อกัญชาแต่แม่ไม่ให้แม่บอกแม่มีรายได้วันละสามร้อยลูกเอ้ย
แล้วเมื่อเช้าก็เพิ่งโอนโอนไปร้อยหนึ่งไงนะครับจากนั้นนายบาทก็เลยขู่จะเผาบ้านฮะ

ลั่นชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วยฝ่ายปกครองมาเตือนก็ฟังที่ไหน
นะฮะเขาบอกถ้าหลานติดคุกแล้วถ้าสำนึกขึ้นมาได้บ้างก็ดี
หรือถ้าจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ก็จะดีมากครับ